เรื่องนี้ก็คงจะต้องหมอปลาอีกแล้วล่ะค่ะ

คือมีผู้หญิงคนนึงคือเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่รัสเซีย
ส่งเข้ามาได้ต่อเนื่องนะเราอ่านทุกข้อความทุกแบบ

เรื่องราวที่เธอส่งเข้ามาเนี่ยเธอบอกว่าคุณแม่ค่ะอายุหกสิบสี่

เหมือนกับถูกผีเข้าบางทีก็ทุบกำแพงบางทีก็ร้องขู่คนในบ้าน
แล้วเคยให้หมอธรรมมาดูหมอธรรมบอกว่าแม่ถูกผีปอบ
ชิถส์ฉนกกรัตสีลา
ส่งข้อความมาแบบนี้จริงจริงอืมเราก็เลยส่งตินะคะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิ
ที่สุรินทร์ใช่ไหมติไปเลยนะคะ
หมู่บ้านหวันนาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
ติไปเจอกับคุณแม่จริงนะคะ
คุณแม่สมหมายอายุหกสิบสี่นะคะ
นี่ค่ะที่ลูกสาวบอกว่าปอบสิงสิบสองตัวเนี่ย
อยู่ในบ้านหลังนี้บ้านก็เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้บ้านสองชั้นนะคะ ครับ
คุณแม่เห็นติแล้วแม่ถามเลยมาทำอะไรเนี่ย

ติก็เลยบอกว่าเอ้าก็ลูกสาวแม่บอกว่าแม่โดนปอบเข้าสิงแล้วมีอาการแปลก
แม่บอกติว่าไม่จริงอะ
ไม่เคยรู้เรื่องว่าปอบมาเข้าสิงตัวเองเลยครับ

ติก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
งั้นผมขอคุยกับลูกสาวแม่นะ
ที่อยู่ที่รัสเซียนะก็ลูกสาวแม่บอกแบบนี้

ทีนี้ค่ะติคุยกับคุณส้มนะคะ

คุณส้มบอกว่าตั้งแต่ต่อเติมบ้าน

แม่มีอาการแปลกจริงแต่แม่อาจจะไม่รู้ตัวละมั้ง
คือก่อนหน้านี้เธออยู่กับแม่ที่บ้านนี่แหละ
พอตกดึกแม่ก็จะลุกขึ้นมาจากที่นอน
แล้วเอามือทุบผนังบ้านที่ก่อสร้างอยู่
แล้วพูดว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงพูดอยู่แบบนี้ค่ะ

แม่ตอบกลับว่าอย่ามายุ่งกับกูกูจะฆ่ามึง
แล้วนอน แล้วนอนไปเลย
หลังจากนั้นแม่ก็มีอาการแปลก
หลงลืมจำอะไรไม่ค่อยได้
ตอนแรกพาไปโรงพยาบาล
หมอบอกว่าแม่เป็นโรคสมองเสื่อมค่ะ

แต่แม่ก็ยังมีอาการแปลกอยู่
ญาติก็เลยพาไปหาหมอธรรม
แต่หมอธรรมนี่แหละเป็นคนบอก
ว่าแม่โดนปอบเข้าสิงสิบสองตัวค่ะ

หมอทำหรือหมอผีเขาบอกว่าไงครับ

ว่ามีมีปอบมาสิงอยู่สิบสองตัว

เป็นปอบมาจากไหนครับผม

แต่ว่าพี่น่ะเชื่อเรื่องว่า
ตั้งกำแพงบ้านแล้วแม่ก็เริ่มเป็น อ๋อทำไม
ทำไมเราเราเชื่อว่าสร้างกำแพงบ้านแล้วแม่เริ่มเป็นอะ
ครับผม

พี่จำได้เพราะว่าแกจะเริ่มเพ้อเริ่มอะไรตอนนั้นจริงๆปี
คืออาการอาการที่บอกว่าเพ้ออาการแปลก

สุดนะนะอยู่ดีกลางคืนแกบอกแกอยากฆ่าคน
แกก็ลุกทุบหมอนทุบกำแพงน่ะนะเอาหมอนแบบมาทุบกำแพงอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็อะไรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแต่แกจะหลอน
ทีนี้ค่ะลูกสาวยืนยันผ่านวีดีโอคอร์กับติ
นะคะบอกว่าแม่มีอาการแบบนี้จริง
แต่ตัวแม่ก็ยืนยันกับติว่าแม่ไม่ได้โดนปอบเข้าสิงนะติ
ไอ้ที่ลูกสาวบอกอะแม่ละเมอละเมอแม่แค่ละเมอ
ที่อาการหลงลืมเนี่ยก็แม่เป็นโรคสมองเสื่อมไงก็ลูกพาไปหาหมอแล้วแม่ก็ต้องกินยาไง
แต่เนี่ยยามันหมดไม่ได้กินยาต่อเนื่องมันก็เลยยังมีอาการแบบแปลกอยู่
ทีนี้ค่ะ แม่ก็บอกว่าเคยบอกลูกสาวไปแล้วว่าแม่ไม่ได้โดนปอบเข้าสิงแต่ลูกไม่เชื่อ
ลูกอยากจะให้หมอปลามาพิสูจน์กลัวว่าแม่จะถูกชาวบ้านนินทา
แต่แม่ก็ยืนยันกับเพื่อนบ้านทุกคนว่าไม่ใช่ปอบแม่ไม่ได้โดนปอบเข้าสิง
แม่บอกว่างั้นขออย่างนี้ก็แล้วกัน ฝากบอกลูกสาวหน่อย
ว่าไม่ต้องให้หมอปลาลำบากหรอกเกรงใจหมอปลาไปหลายที่แล้วไม่ต้องลำบากมา
แม่ไม่ได้ถูกปอบสิงจริงแม่ยืนยันเองนะคะ
อยู่ซื่อนี่แหละ

ฝันละเมอใช่ไหม

ไปเบิ่งหมอทำหมอเทิมจากถามชาวบ้านเขาถึงอยู่เสีย
อยู่ แล้วอาการของเราที่กลางคืนเราเป็นยังไงบ้างไหม อุ้ยกลางคืนก็นอน

นอนฝันกับแมนอยู่ อู้ ฝันไปตัวติ่งตัวแดดไปละเนาะ ไปหายไป ฝันต้องเป็นยังไงแม่จ๋า
บ่ มีนอนไม่ลงนอนไม่ มันบ่เคยได้มาอยู่มันบ่

อยากจะไปคุยกับหมอธรรมคนนั้นนะที่ญาติพาแม่ไปหาหมอธรรม
แล้วหมอธรรมบอกว่าแม่โดนปอบเข้าสิงสิบสองตัวเนี่ย
ติก็อยากจะให้มันสิ้นสงสัยไงแต่ญาติคนนี้เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าหมอทำคนไหนที่มาบอกแบบนี้นะคะ
เราก็ไปถามให้ลูกสาวที่อยู่รัสเซียก็จะได้สบายใจ
คุณแม่บอกสบายดี ชาวบ้านก็บอกไม่ต้องห่วง ใช่
ตอนนี้ที่หมู่บ้านเนี่ยกลัวโควิดมากกว่าปอบอีก
ชาวบ้านเขาไม่ได้คิดเรื่องปอบเรื่องอะไรเลยชาวบ้านเขาบอกแบบนี้นะครับ